ในโลกออนไลน์ตอนนี้กำลังมีกลุ่มคนออกมาเคลื่อนไหว
เพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับซีอุยชายชาวจีน
ที่เข้ามาทำงานในไทยเมื่อหลายสิบปีก่อนแล้วตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่า
แล้วก็กินตับเด็กในประเทศไทยนะครับก่อนจะถูกประหารชีวิต
โดยเป็นการเรียกร้องขอให้นำร่างของนายซีอุยออกจากการแสดงในพิพิธภัณฑ์
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นอย่างไร จอบประเด็นจากรายงานครับ
ภาพจำในวัยเด็กของใครหลายคนหากใครดื้อผู้ปกครองมักขู่
หากดื้อจะถูกซีอุยกินตับกลายเป็นภาพจำฝังหัวในความน่ากลัว
ในความเป็นฆาตกรฆ่าเด็กควักกินเครื่องใน
จากภาพในส่วนนี้ถูกย้ำด้วยการนำร่างซีอุยมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์
หนำซ้ำยังเขียนชื่อกำกับว่าเป็นมนุษย์กินคนมาตอกย้ำอีกด้วย
จากการตอกย้ำภาพจำที่ว่านี้ในโลกออนไลน์ได้มีกลุ่มคนออกมาเคลื่อนไหว
เพราะมีการล่าชื่อถอนร่างซีอุยออกจากพิพิธภัณฑ์
โดยเชื่อว่านายซีอุยเป็นเพียงแพ้รับบาปที่ตกเป็นจำเลยสังคม
จากการเผยแพร่ข่าวที่ไม่มีพยานหลักฐานของสื่อสำนักพิมพ์ในอดีตที่ผ่านมา
ซึ่งขณะนี้มีผู้มาลงชื่อสนับสนุนแล้วทั้งหมดเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน รายชื่อ
จากที่ต้องการทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน รายชื่อ
พร้อมสรุปไทม์ไลน์ไว้น่าสนใจโดยยืนยันซีอุยตกเป็นแพะรับบาป
คดีสังหารเด็ก หก คนแล้วกินเครื่องในที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยมีเหยื่อคนหนึ่งชื่อเด็กหญิงบังอ่อนที่รอดชีวิตมาได้
เธอเห็นหน้าฆาตกรชัดเจน และบอกว่าคนทำคือนายเกลี้ยงไม่ใช่ซีอุย
เกลี้ยงเป็นชายสติไม่สมประกอบชอบกินของดิบ
เป็นพี่ชายเมียประหลัดอำเภอที่มีอิทธิพลในพื้นที่ในยุคนั้น
มีคนพบชิ้นเนื้อและตับของเด็กหญิงนิด
เหยื่อคนที่สองอยู่ในกระเป๋ากางเกงของนายเกลี้ยงด้วย
ซีอุยถูกจับและถูกหวานล้อมให้ยอมรับ
โดยบอกว่าจับเรื่องแล้วจะส่งกลับบ้านที่เมืองจีน
แต่หลังถูกจับซีอุยร้องไห้อยากกลับไปหาครอบครัวทุกวัน
เขาจึงตอบตกลงแต่ต้องล้มทั้งยืน
เมื่อถูกตัดสินประหารชีวิตแทนการส่งกลับบ้าน
โดยนายฟาโรจักรพัฒรานนท์อายุ ยี่สิบห้า ปี
เคยสงสัยตอนเด็กว่าซีอุยเป็นใครทำไมต้องกินคน
พอโตขึ้นก็รู้ว่าเป็นชาวจีนธรรมดาคนหนึ่ง
ไปสิบกว่าปีมีรายการทีวีได้เปิดข้อมูล
ซีอุยไม่ได้กินคนซึ่งตรงกับความคิดของตน
เพราะบางคดีเช่นฆ่าเด็กที่จังหวัดนครปฐม

คดีอื่นก็ไม่มีหลักฐานว่าเขาเป็นมนุษย์กินคน
จากนั้นจึงได้ตั้งแคมเปญช่องตัวเอง
ส่งข้อมูลให้กับทุกสื่อทุกช่อง
กระทั่งมีคนนำไปลงในสื่อโซเชียลที่ผ่านมา

มีคนร่วมลงชื่อจำนวนมาก
กรณีนำร่างของซีอุยมาประจานผ่านพิพิธภัณฑ์

ไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็ไม่ควรทำ
เพราะถือเป็นการย่ำยีศักดิ์ศรีมนุษย์เกินไป
ทุกวันนี้การจัดแสดงร่างของซีอุยไม่มีประโยชน์

เมื่อเทียบกับการที่แบบย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขา
เขาถูกยืนเปลือยเลยแล้วก็แบบอยู่อย่างเงี้ย
ซึ่ง ถ้านั่นเป็นร่างของคนที่เป็นเพื่อนเรา
เป็นคนที่เรารู้จักเป็นคนที่เรารัก

ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจเรามากนะ

เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย
ที่ไปชี้ชัดว่าเขาคือมนุษย์กินคน
ทำไมเราถึงเรียกคนนี้ว่ามนุษย์กินคน

ในอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์

ยืนยันในพื้นที่ไม่มีการฆาตกรรมจริง
และการกินตับเป็นเพียงเรื่องเล่าลือ
ส่วนเด็กหญิงคนที่ถูกมีดบาดคอของซีอุยนั้น
ไม่ได้ถูกซีอุยจับและไม่ได้ถูกมีดเชื่อดคอ

หลักฐานก็ไม่ชัดเจนว่าซีอุยผิดจริงหรือไม่
ส่งผลให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัย

พร้อมชี้ว่าการนำเสนอนำร่างของซีอุย
ออกมาทำพิธีทางศาสนาถือเป็นเรื่องที่ดี
เพราะเป็นร่างกายคนตายที่อยู่มากว่า หกสิบ ปี
ควรส่งดวงวิญญาณไปยังที่สงบสุข
ไม่ใช่มาตอกย้ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เช่นนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน